ด้วยการเปิดตลาดจีนสไตล์โมเดิร์นค่ะให้มีการจับจ่ายสินค้ามงคล
และเปิดให้สักการะเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ค่ะ
ด้วยงบประมาณกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ภายใต้คอนเซปต์ วานรอัคนี มั่งมีพลัง มั่งคั่งความสำเร็จ
ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพัน
พร้อมกับเสริมกิจกรรมเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีแห่งความมั่งคั่ง
ให้ผู้ที่เข้ามาจับจ่ายร่วมสักการะองค์จำลองเหล่าเทพเจ้า ทั้งองค์เทพเจ้าเฮ่งเจีย และองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม
ซึ่งผ่านพิธีการเบิกเนธจากวัดไคหยวนมณฑลแต้จิ๋วสาธารณรัฐประชาชนจีน
นอกจากนี้ยังร่วมมือกับพันธมิตร กระตุ้นการใช้จ่ายและสร้างยอดขายด้วยโปรโมชั่น Dining
แล้วนอกจากนั้นวันที่ ห้าถึงแปด นะคะช็อปครบ หนึ่งพัน บาท ก็มาร่วมเลยนะคะ มารับไปเลยคูปองส่วนลด
จะช่วยกระตุ้นการจับจ่ายของผู้บริโภคได้มากกว่าปีที่แล้วร้อยละห้า